มาดูเรื่องของน้องอาร์มวัยสิบสามปีที่น้องเนี่ยซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์พี่
แล้วก็มีแก๊งมากันสี่คนปรากฏว่าเอาหินมาปลาใส่น้อง
โทษฐานแค่ว่าบอกว่าน้องอาร์มมองหน้าพวกเขา

ถูกต้องค่ะพอหลังจากเกิดเหตุตอนแรกก็จับได้แล้วสองคน
แล้วล่าสุดก็คืออีกสองคนก็มามอบตัวนะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมเมื่อวานนี้ค่ะก็มีการแถลงข่าวที่ทางสภบางพลีด้วย
แล้วก็มีการนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
เดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมดูจังหวะการทำแผน

พ่อแม่ของน้องอาร์มมาแม่เนี่ยร้องห่มร้องไห้เดี๋ยวดูกันค่ะ

ทั้งคุณพ่อคุณแม่ของน้องอาร์มที่เสียชีวิตเนี่ยคือคุมอารมณ์ไว้ไม่อยู่อะค่ะ
ลูกทั้งคนที่เขาตายแล้วโดนทำแบบนี้
แม่ของน้องเนี่ยนะบอกว่าไม่อยากจะอโหสิให้เลย
ไม่ให้อภัยทำไมต้องทำร้ายลูกขนาดนี้
แล้วแม่ก็ร้องไห้ปรีเข้าไปจะชกเนี่ยนะคะ
ซึ่งคุณแม่ที่ใส่แว่นเนี่ยนะครับ
คือสองคนนี้เนี่ยนะคะคือนายกวีโชคเงาศรี
นายกวีโชคคือมือปลาหิน
อีกคนนึงคือนายวัชระบุญลือที่เป็นผู้ต้องหาอีกคนนึง
สองคนหลังเข้ามามอบตัวกับตำรวจ
เพราะว่าก่อนหน้านี้หลังจากเกิดเหตุแล้ว
เขาก็หนีไปกบดานที่สกลนคร
บรรยากาศเมื่อวานนี้ก็มีการแถลงข่าวก่อน
ก็มาร่วมแถลงด้วยแถลงแป๊บนึงค่ะ
หลังจากนั้นก็นำตัวทั้งสองผู้ต้องหาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ

ว่าจะออกไปทำแผนประกอบคำรับสาภาพหรือเปล่า
เพราะว่าในพื้นที่จุดเกิดเหตุแล้วก็ในช่วงเวลาที่จะไปทำแผนเนี่ย

ยังโดนคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ญาติเข้ารุมประชาธรรมนะครับ
ทีนี้ก็เลยมาจำลองเหตุการณ์ข้างสพบางพลี
ซึ่งก็เริ่มตั้งแต่ที่น้องอาร์มผู้ตายซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์ของพี่
มาตามถนนแล้วทีนี้เนี่ยมันก็มีเรื่องของการมองหน้า
ของกลุ่มผู้ต้องหาที่เขามากันสี่คน
เสร็จแล้วกลุ่มผู้ต้องหาก็ขี่รถตามมาเลยค่ะ
มาเพื่อที่จะเคลียร์แต่ว่าพี่ชายของน้องอาร์มก็ไม่จอดรถนะ
แล้วกลุ่มผู้ต้องหาก็เลยใช้ไม้สกัดรถไว้
แล้วท้ายที่สุดก็เลยเปลี่ยนใจค่ะใช้หินป่า
คือจากคำให้การของพี่ชายของน้องอาร์มบอกว่าตอนนั้นก็กลัว
ทั้งตัวเขาแล้วก็น้องอาร์มกลัวมากก็ต้องขับรถจักรยานยนต์หนี
ถูกต้องไหมฮะและกะว่าเดี๋ยวจะกลับรถขับไปอีกทางหนึ่ง
ปรากฏผู้ต้องหามายืนดักอยู่เกาะกลางถนนนะครับ
แล้วก็ใช้หินป่าตัวพี่ชายหลบหินทัน
หินไปโดนน้องอาร์มซึ่งนั่งซ้อนมาเข้าเต็มเป่าจนน้องอาร์มตกลงจากรถ
ใช่ค่ะเท่ากับว่าน้องอาร์มเนี่ยจริงไม่รู้อีโน่อีเหน่อะไรด้วย
แต่ก็ต้องมารับเคราะห์ครั้งนี้ไปเนี่ยนะคะ
โดยนายกวีโชคที่เป็นมือปลาหินก็รับสารภาพนะ
ว่าเป็นคนปลาหินจริงแต่ก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะทำให้ถึงขั้นเสียชีวิต
แล้วก็มีการยกมือไหว้ขอโทษขออโหสิกรรมกับตัวน้องอาร์มแล้วก็ครอบครัวด้วยนะคะ
ทีนี้คุณแม่ของน้องอาร์มค่ะคุณผู้ชมร้องห่มร้องไห้
แล้วก็บอกนะว่าลูกอามไม่เคยมีปัญหากับใครมาก่อนเลย
แล้วทำไมการมองหน้ากันมันไม่จำเป็นต้องทำรุนแรงขนาดนี้
แล้วแม่ก็บอกไปถึงน้องอาร์มเนี่ยค่ะคือคุณแม่บอกว่าไม่ต้องห่วงแม่กับยายนะ
อยากให้ลูกไปเกิดในพบภูมิที่ดี
แม้ว่าแม่จะโกรธแค้นมากกับคนที่มาทำลูกจนไม่อยากจะอโหสิกรรมให้
แล้วที่สำคัญอยากให้ผู้ต้องหาไปกราบศพน้องอาร์ม
ขอขมาน้องอามฟังคุณแม่หน่อยละกันค่ะ
ไม่ต้องห่วงแม่ให้อามไปดีแม่กับยายน่ะ
ไม่ต้องห่วงค่ะเพราะอามเขารักยายค่ะ
เพราะว่ายายเป็นคนเลี้ยงเขา
ฆ่าน้องเองทำลูกแม่ทำไม

นี่เป็นคำถามในใจของคุณแม่มาโดยตลอดนะ
ตั้งแต่น้องอาร์มเสียชีวิตไปคุณแม่บอกทำไมล่ะ
วัยรุ่นทำไมถึงโหดกันแบบนี้
อีกแค่มองหน้ากันทำไมต้องทำร้ายกันจนเสียชีวิต
ใช่ค่ะเพราะแม่บอกว่าถ้าเกิดว่าลูกแม่เนี่ยนะ
ไป เกเรไปก่อ เรื่อง ทะเลาะวิวาทกับ ใครเนี่ยแม่จะไม่เสียใจ ขนาดนี้ เลย เป็น ของ แม่ เนี่ย ใจดี แม่กับ ยาย หาเงินห
แล้วแม่ก็บอกไปถึงผู้ต้องหาบอกอยู่ไปก็รกสังคม
แม่พูดแบบนี้เลยนะคะทีนี้คุณผู้ชม
หลังจากจำลองเหตุการณ์เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย
มันมีเหตุการณ์ขึ้นอีกค่ะคราวนี้เป็นความชุนละมุนเลย
เพราะว่าทั้งเพื่อนของน้องอาร์มเอ่ยทั้งครอบครัวน้องอาร์มเอ่ย
เข้ามาแล้วก็รุมประชาธรรมผู้ต้องหาค่ะ
ทีนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจพยายามที่จะคุมสถานการณ์ให้ได้
แล้วก็รีบนำตัวผู้ต้องหาไปฝากขังสารจังหวัดสมุทรปราการ
แล้วก็คัดค้านการประกันตัวเพราะว่ากรณีนี้
ก็ถือว่าเป็นคดีอุกชะกันผู้ต้องหามีพฤติการหลบหนีด้วยนะคะ
ผู้ต้องหาเนี่ยมีทั้งหมดสี่คนก่อนหน้านี้อย่างที่บอกไปว่า

แรกนี่ปฏิเสธนะครับบอกว่าไม่ได้เป็นคนปลาหินนะครับ
แค่เป็นคนที่ขี่รถจักรยานยนต์ตามกันเท่านั้นเอง
ใช่ค่ะคือเหตุการณ์มันเกิดวันที่เก้าพฤษภา
แล้วจับกลุ่มสองคนแรกได้สิบสามพฤษภา
คนแรกคือนายนัทพงศ์เปี่ยมจิตกับนายพิสิทธิเพชรเลิศ
ก็นำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดสมุทรปราการแล้ว
แล้วก็สองคนหลังเนี่ยก็มามอบตัวเนี่ยนะคะ
แปลว่าตอนนี้จับได้ยกแก๊งทั้งสี่คนที่ก่อเหตุแล้วนะคะ